เรื่องนี้เราตามให้คุณผู้ชมต่อเหมือนที่รับปากเอาไว้

เป็นร้อยคนจริงนะคะเด็กช่างกลสองสถาบันนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานสนามสุพัชลาศัย

คุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าตำรวจยังเอาไม่อยู่เลยอะค่ะ นั่นเลือดเหรอน้ำอะ
นี่ค่ะ ตำรวจน้อยกว่ามาก โอ้โห

ฝ่ายสองสถาบันเขามากันเป็นร้อย
ก็เนี่ยสามคนตำรวจเนี่ยฮะ

นี่คือพลเมืองดีถ่ายเอาไว้นะคะ ครับ
ยกพวกตีกันลานกีฬาหน้าอาคารนิมิตบุตรสนามสุพัชลาศัย
จะเห็นว่าคนเจ็บก็คือทางฝั่งอุเทรนถวายค่ะ

ตำรวจผ่านมาเห็นไประงับเหตุแต่เอาไม่อยู่อะค่ะ
ก็ได้แต่ปรามห้ามไม่ให้แบบทำร้ายกันซ้ำอะไรแบบนี้
ไล่ตีกันไปถึงนู่นนะคุณผู้ชม
ทางออกอะ ตรงนั้นก็จะมีกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ด้วยนะคะ
มีตำรวจเหมือนกันเป็นสายตรวจนะคะ
ก็พยายามจะไประงับเหตุนี่ตามไปถึงข้างหน้านะคะ

เดี๋ยวดูดีดีเพราะตำรวจถูกผลักล้มหงายท้อง

คือตำรวจไปกันเนี่ยค่ะเป็นตำรวจสายตรวจไปกันสองนายใช่ไหมคะ

กันอยู่กี่คนคุณผู้ชมลองดูค่ะ

ตำรวจยืนดูสถานการณ์อยู่ก่อน

ก็ต้องประเมินว่าจะระงับเหตุยังไงได้บ้าง
พอตำรวจเดินเข้าไปเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับตำรวจนะ
อ่านี่นี่ต้องมาช่วยคนเจ็บใช่ไหม

กระชากอย่างนี้คุณผู้ชมดูนะคะ

โอ้โห นี่กะจะเอากันให้ตายให้ได้เลยเหรอ
คือเจ็บสามรายแล้วหนึ่งในนั้นสาหัสด้วยนะไม่ได้เจ็บน้อยนะ
คือเห็นตำรวจแล้วเขาไม่กลัวเลยนะคะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
ยังมากระชากลากคนเจ็บแล้วก็ผลักตำรวจด้วย
คือในมุมหนึ่งตำรวจก็คงจะแบบเราจะระงับตรงไหนก่อน
แล้วจะยังไงดีมันเป็นร้อยคน
แต่ตำรวจก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ไง
แต่คนก็ถามเรื่องยุทธวิธีว่าเอ๊ะ แม่ถ้าเจออย่างนี้บ่อยจะทำยังไงเนี่ย
เราเลยส่งคุณบอมอภิวัตินักข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ
ไปคุยกับรอปภเขาเห็นเหตุการณ์นายทวีนะคะ
วัยรุ่นสองสถาบันเข้ามาดูลาดเหลากันตั้งแต่เย็นเย็นเมื่อวานนะคะ ครับ
คือเริ่มทยอยกันมาทยอยกันมามาเรื่อยจนเป็นร้อยคน
ตอนนั้นตำรวจมาในพื้นที่แปดนาย

แต่คู่อลิต่างสถาบันก็เป็นร้อยนะคะ
สักพักตะลุมบอลกันครึ่งชั่วโมงได้
จังหวะนี้รอปภบอกว่าเห็นคนโดนกระทืบสลบไป
สลบแล้วฟื้นแล้วโดนซ้ำจนเลือดอาบหน้า
เจ้าหน้าที่มาช่วยและนำส่งโรงพยาบาล
เขาถูกลุกหลงจนได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ ครับ

คิดว่าเป็นภาพยนตร์คิดว่าถ่ายทำภาพยนตร์อะไรกันหรือเปล่า

แล้วก็เห็นว่ามีวัยรุ่น สามสี่ คนมารุมทำร้าย
เขาก็ร้องขอชีวิตคือเขาเองถ่ายคลิปใช่ไหมคะ

น้องฟิล์มบอกโดนถูกเตะเสยหน้าคิ้วแตก

ปากแตกเย็บไปอีกเนี่ยค่ะห้าเข็ม
เขาก็ห่วงมือถือเขาเนอะต้องทำมาหากินนะคะ

นี่ตำรวจก็พยายามห้ามแต่เอาไม่อยู่จริงนะ
เขาก็เลยเนี่ยจะต้องแจ้งความกับตำรวจ

ฟังเสียงน้องที่เป็นพลเมืองดีแล้วก็โดนลูกหลงค่ะ
โทรศัพท์ขึ้นมายังไม่ถึงยี่สิบวิเลยครับยัง

ก็เขาถามว่าทำอะไรแล้วก็ไม่ไม่มีเหตุผล
เขาก็ต่อยต่อยหน้าผมเลยครับต่อย

แล้วก็โดนเตะเราคือเรากันสุดชีวิตแล้วครับ

การใช้ชีวิตในสังคมทุกวันนี้มันต้อง ปลอดภัยอะครับ
การที่เราจะไปไหนมาไหนอะครับ
อยู่ดีเราต้องมานั่งระแวงตลอดเลย

ไม่ใช่ข้ามถนนที่ต้องมานั่งดูรถนะครับ
เราเดินของเราบนฟุตบาท
เราก็ต้องมีความปลอดภัยอยู่แล้ว

แต่เนี่ยอยู่ดีเรา

แล้วเรามาโดนนักศึกษาสองสถาบันนี้

ก็รู้สึก ไม่ค่อยดีอะครับ

ทีมข่าวของเราไปคุยกับทั้งสองสถาบันเลยคุณผู้ชมค่ะ
ไปที่เทคโนโลยีปฐุมวันก่อน

ไปคุยกับรองอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีปทุมวัน

สถาบันรู้ล่วงหน้าแล้ว

เตือนแล้วว่าให้หลีกเลี่ยง

เตือนนักศึกษาสถาบันของตัวเองว่า

ตำรวจน้อยไปหรือเปล่า ตำรวจมาระงับเหตุน้อยไปหรือเปล่ามันเลยเอาไม่อยู่เลยคุมไม่ได้ไง
จะโทษตำรวจอย่างเดียวมันก็ไม่ได้นะคะอาจารย์คะ คือถ้าถ้าสถาบันรู้แล้วได้แจ้งตำรวจก่อนหรือเปล่าว่า ว่าช่วยมากันเยอะๆหน่อยนะเขาจะมาตีกันเป็นสิบเป็นร้อยคนได้ได้บอกกันหรือเปล่า นั่นน่ะสิ สถาบันตอบคำถามพี่อุ๋ยแบบนี้
บอกว่าก็สถาบันก็ให้ความร่วมมือกับตำรวจแล้วไง

ที่อยู่ในเหตุการณ์ให้ไปถูกดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย

ใช่ไงฟังอาจารย์ดูค่ะ
ไปก่อเหตุนอกสถาบันเนี่ยเราไปยืนเฝ้าเขาไม่ไหว
แปลว่าเราต้องหวังความพึ่งตำรวจว่า
เมื่อเกิดเหตุแล้วตำรวจทำตามกฎหมาย
ก็เข็ดไปเอง ไม่มีใครอยากถูกจับไปติดคุกหรอกครับ
เมื่อวานถ้าตำรวจมาสักเยอะๆหน่อย
พรุ่งนี้ก็ไม่กล้า ไม่กล้าหรอกครับ
นี่ตำรวจมาไม่กี่คนเด็กมันก็ไม่กลัว

พวกเยอะกว่า นะแล้วเขาก็ถือว่า
เขาไม่ได้ใช้อาวุธ เพราะฉะนั้นก็ตัวข้อหาแค่ทะเลาะวิวาท

โอ้โหงั้นก็ต้องฝากท่านอาจารย์สืบพงศ์ อื
แก้ไขปัญหาป้องกันตั้งแต่ต้นทางดีกว่าไหม

หวังพึ่งว่าตำรวจต้องมาให้เยอะ
ตำรวจมาน้อยไปเอาไม่อยู่
แล้วปล่อยให้ถูกดำเนินคดีกันไปอะไรอย่างนี้

ถ้าถ้าพวกเด็กพวกนี้ได้ฟังก็เหมือนชี้ช่องอะใช่ไหม
เขาก็โดนแค่ข้อหาทำร้ายร่างกาย
มีอาวุธก็ทำร้ายร่างกายโทษไม่หนักเท่าไหร่
ต้องไปปรามมันให้มากกว่านี้นะฮะอาจารย์
จริงค่ะฟังอีกสถาบันหนึ่ง
ทีมข่าวไปสถาบันอุเทรนถวาย ครับ
ปิดค่ะไม่อนุญาตให้คนภายนอกเข้าไป
ก็เขาบอกว่าช่วงนี้สถาบันปิดทำการอยู่นี่
ปิดแบบนี้ ก็เลยไม่ได้ข้อมูลจากทางฝั่งอุเทนนะคะ
ส่วนเรื่องของการดำเนินคดีค่ะวันนี้พลตำรวจโทสำราญนวลมา
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้เรียกตัวแทนผู้บริหารอาจารย์
ทั้งสองสถาบันทั้งอุเทรนถวายและปทุมวันมหารือ
มาหาทางออกร่วมกันนะคะเบื้องต้น
ทางสถาบันอุเทรนถวายก็จะปรับการเรียนการสอน

สถาบันเทคโนโลยีปทุมวัน
บอกคุณเรียนออนไลน์ใช่ไหมงั้นเราเปิด

สาเหตุเป็นเรื่องสองสถาบันที่เขาขัดแย้งกันมานาน

เป็นเรื่องของสองสถาบันที่ขัดแย้งกันมาต่อเนื่องยาวนาน
คนที่ก่อเหตุอยู่ปี๒
ที่ถูกรุ่นพี่และอดีตนักศึกษาจบไปชวนออกมา
รุ่นพี่ที่จบไปแล้วไปชวนนักศึกษาปีสองออกมา
ตำรวจจะออกหมายเรียกหกสิบคน
ถามว่าเป็นความผิดข้อหาอะไรบ้าง
สุมกันตั้งแต่สิบคนขึ้นไปกระทำการก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นอาการคนเจ็บตอนนี้ทั้งสามคนออกจากโรงพยาบาล
แล้วสองเหลืออีกหนึ่งคนที่ยังรักษาตัวอยู่ค่ะ
ก็ต้องใช้วิธีการคือแจ้งข้อหาให้หนักที่สุดให้มากที่สุด ค่ะ
ถ้าไปทำอย่างที่อาจารย์บอกนะ คือแหมเขาก็ไม่ได้ใช้อาวุธ ทำร้ายร่างกาย
เขาเลยไม่กลัวข้อหามันเบาเด็กก็ไม่กลัวอยู่แล้ว
ใช่แต่จะแจ้งข้อหาให้มันหนักยังไงมันก็ต้องดูพฤติการด้วยเนอะพี่อุ๋ย
ก็อย่างที่อาจารย์บอกจริงถ้าไม่มีอาวุธมันจะไปแจ้งอะไรได้เพิ่มอีกบ้าง
ตามกลับมาตามมาได้หมดเนี่ยแล้วทำยังไงต่อ แจ้งข้อหาดำเนินคดี ก็ก็กลับไปเจอกันอีก

เราก็อ่านข่าวมากี่ปีแล้วก็อ่านข่าวมากี่ยุค กี่สมัยพี่อุ๋ย
เอาอาจารย์มาเจอกันเอาสองสถาบันมาทำกิจกรรมร่วมกัน
จับ มือกัน ก็มี จับไม้จับมือใช่เคยมาจับมืออะไรกันด้วยอะ
แล้วผ่านมากี่ปีก็ยังมีเหมือนเดิม